ซึ่งเป็นพนักงานแคชเชียร์พาร์ทไทม์เนี่ย

ขโมยเงินของร้านอาหารทะเลร้านนี้

ค่อยเก็บค่อยอมค่อยอะไรออกมาเนี่ย

นะฮะคือเจ้าของร้านเองก็สงสัยบอก
ลูกค้าก็เข้ามาเยอะคนก็สั่งอาหารเยอะ
แต่ทำไมล่ะรายได้ต่อวันเนี่ย

แล้วคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดจับภาพอะไรได้บ้างครับ

เขาบอกว่าถ้าเราจะไม่จับวันนี้เราได้หลักฐานเราก็ต้องไปแจ้งวันนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บผ้าปิดปึ๊บ
เข้าเป๋าเรียบร้อย เอ๊ะ อ่า
เห็นไหมคุณเข้าเป๋าตัวเองเรียบร้อย

ก็วางเงินเป็นกองแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะเงินเยอะนะเงินเยอะนะฮะ
แล้วก็ตัวเองก็เอามากองไว้ตรงนี้ก่อนเอาผ้าปิดแล้วเสร็จแล้วก็เอาเข้าเป๋าตัวเองเรียบร้อย
เอาเงินเป็นของตัวเองไม่ให้กับเจ้าของร้านนะครับ
คือตรงนี้แหละฮะเป็นพฤติกรรมของนางนิรชาจำเนียนอายุสี่สิบสองปี
เป็นแคชเชียร์พาร์ทไทม์ของร้านอาหาร
ชื่อร้านอาหารทะเลร้านนี้ชื่อว่าร้านนายหมาทะเลมีชีวิตนะครับ
ก็กล้องวงจรปิดก็จับภาพพฤติกรรมของพนักงานเนี่ย
เอาเงินอมเงินของร้านไปใช้ส่วนตัวนะครับ
ร้านที่เกิดเหตุนะครับตั้งอยู่ริมถนนตำรุคลองเก้า
ตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการ
แล้วก็เจ้าของร้านก็คือนางสาวเกตุชยาอาทิตย์ธนัทกุลนะครับ
อายุสามสิบสามปีเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คุณพ่อของเธอเป็นคนรับผู้หญิงคนนี้
คือนางนิรชาเข้ามาทำงานตั้งแต่ปลายปีหกสอง
ให้มาเป็นแคชเชียร์พาร์ทไทม์การจะมาเป็นแคชเชียร์ได้คุณ

ใช่เพราะอยู่กับตังค์ อยู่กับเงินกับทองทั้งวันนะครับ
ก็เป็นพนักงานแคชเชียร์พาร์ทไทม์ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สี่ทุ่ม
ได้ค่าจ้างต่อวันก็วันละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ลูกทั้งสี่คนก็มัวแต่ยุ่งจัดงานศพไงคุณ
ก็เลยปล่อยร้านแล้วก็ด้วยความไว้ใจแล้วฮะ
ก็ให้พนักงานของร้านดูแลกันนะครับโดยเฉพาะนางนิรชานะครับ
ให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเงิน ดูแลฝ่ายแคชเชียร์กว่า สิบ วันนะครับ
แต่ทีนี้ครับพอมาดูนะก็รู้ว่าคนเข้าร้านเราก็เยอะ
แต่รายได้ทำไมมันไม่เยอะเหมือนลูกค้าที่เข้าร้านนะครับ
ก็เลยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทางออนไลน์นะครับ
พบพิรุธหลายอย่างเลยก็เลยเข้าไปตรวจสอบระบบ
ระบบที่มันเป็นโปรแกรมจัดรายการร้านอาหาร
ลูกค้าสั่งอะไรมามันก็เข้าระบบไปหมดเลยนะครับ
ทีนี้ครับไปดูระบบการสั่งอาหารของลูกค้า
พบว่าลูกค้าสั่งเยอะนะ
แต่ปรากฏว่าแคทเชียร์สาวคนนี้ ยกเลิกบินของลูกค้าทั้ง

คือสมมุติว่าแปลว่าลูกค้าสั่งจำนวนนี้ลูกค้าจ่ายตังค์ครบได้อาหาร ครบ ใช่

ลูกค้าไม่โดนอะไรลูกค้าได้กินลูกค้าจ่ายตังค์
แต่พนักงานแคชเชียร์คนนี้ไปยกเลิกบินเขาซะ
คือยกเลิกในระบบว่า บอกว่าลูกค้ายกเลิกแล้วค่า อาหารมันก็จะลดน้อยลงใช่ เออ
ใช่แล้วฮะแล้วก็ค่าอาหารที่ลูกค้าจ่ายมาจริงก็เข้ากระเป๋าตัวเอง
คุณคิดดูทำแบบนี้มาเป็นปีนะครับ
เจ้าของร้านก็เลยนำหลักฐานไปแจ้งความที่สพบางปู

ทีนี้ครับตำรวจเรียกนางนิรชาไปสอบปากคำ
สารภาพครับว่าก่อเหตุแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า
ระบาดรอบแรกเลยคุณเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสาม
อมเงินไว้วันละเท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่คะ
พัน มากที่สุด หนึ่งหมื่น บาท โอ้โห
ไปเป็นล้านแล้วฮะทีนี้เอาไปซื้อสินค้าออนไลน์
เอาไปเล่นพนันออนไลน์เอาไปซื้อของซื้อรถซื้ออะไรอีกนะฮะ
ทีนี้เจ้าของร้านก็เลยอยากได้เงินคืนนะครับ
ก็ต้องตกลงกันเบื้องต้นบอกจะยังไง

หรือถ้าไม่ขายก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหารักทรัพย์นะครับ
ลักทรัพย์ต่อนางนิรชานี้แล้วก็สอบสวนเพิ่มเติม
รวมถึงเรื่องของ การจะเอาเงินมาจ่ายให้กับเจ้าของร้านเขาซะค่ะ